คุณผู้ชมคะจากกระแสดราม่าในโลกโซเชียลนำมาซึ่งความสนใจของประชาชน
และสุดท้ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งแก้ไขปัญหาให้นะคะ
สำหรับปัญหาภูเขาหัวโล้นในพื้นที่จังหวัดน่าน
ล่าสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้เรียกประชุม สิบห้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เร่งเพิ่มพื้นที่สีเขียวในจังหวัดน่านค่ะ
นายสุวัสดิ์พรมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยผู้บริหารกรมป่าไม้
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในพื้นที่
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สิบห้า หน่วยงาน เข้าหารือความพร้อม
ในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวบนพื้นที่ภูเขาหัวโล้น
จำนวนกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนไร่ที่ถูกบุกรุกปลูกพืชเกษตรกรรม
โดยในที่ประชุมนะคะก็มีมติให้กำหนดแนวทางการฟื้นฟู สิบสี่ โมเดล
เช่น การฟื้นฟูอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธารในเขตป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติ
ตามแนวพระราชดำริ โครงการปลูกไผ่แทนข้าวโพด
ป่าชุมชนเศรษฐกิจใช้สอย และสวมหมวกให้ภูเขา สวมรองเท้าให้ตีนดอยเป็นต้นค่ะ
ซึ่งขณะนี้ทุกหน่วยงานมีความพร้อมนะคะ ทั้งสถานที่ดำเนินงานและพันไม้
เพราะที่ผ่านมาราชการนำไม่รอด เราแพ้มาตลอด
เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนกันมาอยู่ข้างหลังให้เขานำเนาะ
ดูสิสิบปีให้หลังที่ชุมชนนำเนี่ยมันอาจจะสำเร็จหรือมันอาจจะอะไรก็ได้นะครับ
ไม่ต้องไปนั่นหรอกปล่อยไปเพราะยึดเอาพื้นที่ของน่านยึดเอาความสำเร็จของน่านเป็นตัวตั้ง
สำหรับการดำเนินการในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติและป่าอนุรักษ์
ให้ดำเนินงานในลักษณะร่วมกับเจ้าของพื้นที่
โดยจะต้องไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านให้เข้าใจตรงกัน
และการปลูกป่าทุกโครงการจะต้องมีการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง เก้า ปีค่ะ